ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการยิงผิดตัวหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ภรรยาที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนร้ายคุยกันว่า
เอ๊ะไม่ใช่ได้ยินคำว่าไม่ใช่ออกมา
แล้วก็ถูกคนร้ายขี่ตามมาสองคัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ตำรวจทุ่งตำเสาเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุมานะคะว่ามีการยิงกันบนถนนสายบ้านโฮะบ้านวังพาใน
พื้นที่บ้านวังเชียดหมู่เก้าก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ผู้ถูกยิงเนี่ยมีสองคนด้วยกันเป็นสามีภรรยากันค่ะ สามีก็คือนายจำลองหอมหวนอายุ ห้าสิบ ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่ลำตัวด้านหลัง
นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนนะคะส่วนภรรยาก็คือนางบุญกองหอมหวน
อายุห้าสิบปีเหมือนกันถูกยิงเข้าที่บริเวณด้านหลัง
ได้รับบาดเจ็บค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ นอกจากนี้ในที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ของทั้งคู่ที่ขี่มาล้มอยู่บนถนน
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะปลอกกระสุนปืนตกอยู่บริเวณที่จุดเกิดเหตุอีกหนึ่งปลอก
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ไปสอบถามนางบุญกองภรรยาที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอกับสามีเนี่ยจริงแล้วเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเซานะ
แต่ว่ามาเช่าทำสวนผักอยู่ในพื้นที่หมู่แปดบ้านท่าหมอชัยที่สงขลานี่แหละ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากงานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนบ้านในพื้นที่บ้านวังพา
โดยตัวภรรยาเนี่ยเป็นคนขี่ส่วนสามีเนี่ยซ้อนท้ายอยู่ข้างหลัง
ภรรยาเป็นคนขี่นะคะแล้วระหว่างทางก็เล่าต่อนะคะบอกว่าอยู่อยู่ก็มีคนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาสองคันไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนเพราะว่ามันมืดแล้วอะค่ะ
คันแรกยิงก่อนหนึ่งนัดถูกตัวของภรรยาเนี่ยนะคะ
ส่วนสามีได้รับบาดเจ็บและรถจักรยานยนต์ก็ล้มลง
จากนั้นรถคนร้ายคันที่สองขี่ตามมายิงสามีซ้ำอีกหนึ่งนัด
แต่ขณะที่คนร้ายขี่ผ่านไปได้ยินคนร้ายพูดกันบอกว่าเอ้ยไม่ใช่
แล้วก็รีบขี่รถหลบหนีไปก่อนจะรีบโทรศัพท์บอกน้องสาวให้มาช่วยเหลือด้วยค่ะ
ไม่รู้จริงนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกค่ะ
เพราะว่าไม่เคยไปมีเรื่องโกรธเครื่องหรือว่าขัดแย้งกับใครเลยจริง
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัว
อันนี้คือความคิดเห็นของนางบุญกองผู้ที่ถูกยิง
ส่วนทางด้านแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
วันนี้ทางพนักงานสอบสวนสพทุ่งตำเสา
ก็จะเชิญทั้งญาติแล้วก็พยานแวดล้อมมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะได้หาสาเหตุว่ามีเรื่องบาดหมางกับใครบ้างหรือเปล่า
เจ้าตัวอาจจะไม่รู้แต่ว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันเกิดขึ้น
หรือว่าสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นการยิงผิดตัว
ตามที่ผู้บาดเจ็บเข้าใจจริง
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนก็จะลงพื้นที่หาเบาะแสของคนร้าย
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ก็ชัดเจนแน่นอนถ้าหากว่าจับตัวคนร้ายได้นะคะ